คุณผู้ชมคะตอนนี้ในโลกออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่คลิปหนึ่ง
เมื่อมีนักดนตรีไปแต่งกายเรียนแบบพระ
ขึ้นไปอยู่บนเวทีไปเต้นลักษณะอนาจารย์เนี่ยนะคะ
ที่งานบวชในจังหวัดกำแพงเพชร
ตอนนี้เจ้าของวงออกมาขอโทษแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีการแต่งกายเรียนแบบพระ
กระทำการแบบนี้อีกไปดูภาพกันค่ะ
คุณผู้ชมดูการแต่งกายของผู้ชายคนนี้
กับการเต้นบนเวทีเนี่ยนะคะมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมา

ตั้งใจเลยแหละจงใจในการเรียนแบบ
เพราะว่าบนศีรษะก็เอาเหมือนกับถุงน่อง
มาทำให้มันเป็นเหมือนกับลักษณะของคนหัวโล้นด้วยนะคะ

ถูกต้องที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ

เขาแชร์ไปที่เพจพบชายนักดนตรี

ไปเต้นหยอกล้อกับแดนเซอร์หญิงในเชิง อนาจาร อื้อ ฮือ
ในคลิปคุณผู้ชมคงจะเห็นได้นะคะว่าจะเห็นชายนักดนตรีเนี่ย

ใส่วิกผมมาเหมือนกับผู้ชายหัวโล้นเนี่ยนะคะ

เขาถือบาทเป็นแต่เป็นบาทของเล่นน่ะ

ก็คล้ายเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะ

ก็เต้นไปเต้นมาในเชิงอาณาจารย์แบบนี้

ชาวเน็ตตั้งคำถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

อาจจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายได้นะคะ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไป

ก็คือชื่อว่าวงทอมดี้ค่ะ

รับแสดงงานตามต่างจังหวัดทั่วประเทศ
ไปสอบถามนางชาญโตเมฆเป็นเจ้าของวงก็บอกว่า
การแสดงแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นงานบวชนาคที่บ้านมะกอกหวาน
ตำบลเทพนครจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาแต่งกาย
เรียนแบบพระสงฆ์เพื่อขึ้นแสดงบนเวที
แต่ว่าทำการแสดงเพื่อให้ผู้ร่วมงานนั้นมีความสนุกสนาน

สนุกสนานมันต้องมีขอบเขตไงคะคุณ
ไม่งั้นมันจะผิดการะเทศะค่ะ
แล้วบอกอีกนะคะว่าแขกที่มาร่วมงานขอให้แต่งกายแบบนี้
เนื่องจากว่าเป็นเพลงของแจ๊สชวนชื่นที่กำลังดังเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงไม่ได้แต่งกายในวัดแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่ทราบว่าอาจจะผิดข้อกฎหมายนะคะ
กรณีการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
เขายืนยันนะคะว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ไม่มีการแต่งกายแบบนี้อีกนะคะ

เพราะรู้เท่าไม่ถึงการทำไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ค่ะนั่นแหละอย่างที่บอกนะ

เดี๋ยวงานบุญมันจะกลายเป็นงานบาปไปนะคะ
และที่สำคัญก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ